อย่างที่บอกว่านอกจากผู้หญิงต้องระวังผู้ชายก็ต้องระวังเหมือนกันที่จังหวัดตรัง
ผู้ชายคนหนึ่งโดนมอมยาแล้วรูดทรัพย์แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าเป็นเวรหรือเป็นกรรมจริง
คือเล่าให้ฟังก่อนนะคะหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสี่ปีออกไปกินเหล้ากับเพื่อนกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ไปร้านคาราโอเกะ
ไปเสร็จปุ๊บเออเจอสาวสองคน ก็ชวนสาวๆออกมานั่งกินกันต่อ ดื่มกินกันต่อข้างนอกที่ร้านอาหาร แล้วพาเข้าโรงแรมทั้งคู่เลยนะ เปิดห้องพัก
รู้สึกตัวอีกทีนึงเช้าค่ะตื่นมาเงินในกระเป๋าสตางค์หายไปหมดแล้วเจ็ดพันบาท
ยังดีเขาเหลือให้ดูต่างหน้าสองร้อยผู้ชายที่ว่านี่ก็คือนายสมยศรามรักคนนี้แหละค่ะก็เลยต้องรีบมาแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.ย่านตาขาวที่จังหวัดตรัง
เขาเล่าว่าตีสองของวันที่สี่ธันวาคมก็คือเมื่อวานนะคะ พาสาวเสิร์ฟจากร้านคาราโอเกะที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวสองคน
อายุ สี่สิบ คนหนึ่ง ยี่สิบห้า คนหนึ่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปกินข้าวต้มหลังร้านคาราโอเกะเลิก ซึ่งที่ร้านข้าวต้มเนี่ยยังมีเพื่อนเขาอยู่อีกสองคนด้วย รวมแล้วทั้งหมดก็คือนั่งกินข้าวต้มกันอยู่เนี่ยห้าคนนี่ตามภาพชัดเจนนะ นี่กล้องวงจรปิดจับได้ นั่งดื่มกินกันอยู่ห้าคน ตอนนั้นเขาก็บอกว่ารู้สึกเบลอๆแล้วเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่อืมรู้ว่าอาจจะเบลอแอลกอฮอล์หรือเปล่า เพื่อนสองคนขอตัวกลับบ้าน ส่วนตัวเขานั้นไม่ได้กลับบ้าน แต่ไปเปิดห้องพักในโรงแรม ค่ะ

ในห้องพักไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านข้าวต้มต่างๆก็อย่างที่เห็นนะคะว่าก็จับภาพใบหน้าสองสาวได้ชัดเจนก็อยู่ระหว่างตามตัวแหละเพราะว่าไปตรวจสอบที่ทำงานที่คาราโอเกะแล้วปรากฏว่าร้านปิดชั่วคราวเดี๋ยวเจอตัวแล้วก็คงจะเรียกมาสอบปากคำละเมียเนี่ย เมียเนี่ย ผมว่าเรื่องเงินหายไม่เท่าไหร่เรื่อง เรื่องเมียเนี่ย กลับไปเนี่ยไม่รู้จะยังไงเนี่ย เขาถูกหมื่นแปดแทนที่เขาจะให้แปดพันเขาให้หมื่นหนึ่ง ด้วยนะ ให้หมื่นหนึ่ง ตัวเองเก็บไว้แปดพันรักสามีมาก เออแล้วมารู้ว่าไปเปิด
ห้องพักพาสาวขึ้นไปแถมยังไปโดนมอมยารูดทรัพย์อีก นักข่าวตามต่อประเด็นที่บ้านให้หน่อย อยากรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นบทเรียนแหละเชื่อว่าต่อไปก็คงไม่กล้าแล้วมั้ง